ติดตามเรื่องของการเมืองกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
วันนี้แก่นำแล้วก็อดีตสอสอพักเพื่อไทยนะครับ
พร้อมกับทนายความเข้าไปยื่นหนังสือถึง
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สิบเอ็ด
เพื่อขอเข้าไปเยี่ยมนางสาวทัศนีบูรณุปกรณ์

ที่ถูกคุมตัวตามคำสั่งของคอสช.
ติดตามจากคุณรับพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากมณฑนทหารบกที่สิบเอ็ดครับ
โดยมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ไม่อนุญาตให้อดีตสสพรรคเพื่อไทยเข้าพบนางทัศนีนะคะ
และก็ให้ฝากของใช้ตลอดจนยารักษาโรคประจำตัวไว้กับทหาร
ขณะที่นายสุรพงษ์โตวิจักษ์ชัยกุลค่ะก็หวังนะคะว่าคสช.จะปล่อยตัวนางทัศนีก่อนกำหนดที่จะต้องควบคุมตัวในเจ็ดวันค่ะ
แกนนำและอดีตสอสอพักเพื่อไทยนำโดยนายสุรพงศ์โตวิจักรชัยกุล
นายวิชาญมีนชัยนันนายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศ
นายสมคิตเชื้อคงนางสาวลีลาวดีวัชโลบลและนางสาววิสารดีเตชะธีรวัตร
พร้อมนายจำนงชัยมงคลทนายความของครอบครัวบูรณุปกรณ์
รวมตัวยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ สิบเอ็ด
เพื่อขอเข้าเยี่ยมนางสาวทัศนีบูรณปกรณ์อดีตสสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย
กับพวกที่ถูกควบคุมตัวภายในมณฑนทหารบกที่สิบเอ็ด
โดยให้เหตุผลว่านางสาวทัศนีสุขภาพไม่ดีมีโรคประจำตัว
และในวันที่ทหารควบคุมตัวยังไม่มีความพร้อมด้านร่างกายและจิตใจ
แต่เป็นห่วงน้องสาวที่ถูกควบคุมตัวที่จังหวัดเชียงใหม่
เลยตัดสินใจเข้าพบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาและขอประกันตัว
แต่ถูกทหารควบคุมตัวตามคำสั่งคสชที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อน
ซึ่งจากเหตุผลดังกล่าวข้างต้นทำให้ญาติและทนายความไม่สบายใจ
จึงขอเข้าเยี่ยมนางทัศนีเพื่อรับทราบความเป็นอยู่ค่ะ
สุขภาพไม่ดีเนื่องจากมีอาการทางโรคประจำตัวทั้งโรคไทรอยด์
กระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วก็ โรคเครียด
นะครับวันนี้ผมจึงเอาหนังสือฉบับนี้นะครับเดี๋ยวจะยื่นต่อพบทบพบมณฑลสิบเอ็ด
โดยอ้างเหตุทั้งหมดนี้ ส่วน รายละเอียดจะมีในหนังสือทั้งหมดเลย
ว่าเหตุผลเพราะอะไรนะครับสำคัญก็คือว่าญาติพี่น้องเป็นห่วง

ด้านนายสุรพงศ์กล่าวว่าเป็นห่วงนางสาวทัศนี
เพราะว่าทราบว่าสุขภาพไม่แข็งแรงและมีความเครียดหลังถูกควบคุมตัว
จึงหวังว่าคสช.จะปล่อยตัวนางสาวทัศนีก่อนครบกำหนดเจ็ดวันค่ะ
เราก็อยากจะให้ทางคสชเนี่ยอย่าได้กักกันตัวไว้จนครบเจ็ดวันเลย
น่าจะให้การดูแลที่ดีสำหรับสสทัศนีด้วย
นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยอยากจะฝากไปถึงหัวหน้าคสช ว่าต่างชาติก็เฝ้าจับตามองอยู่
การเปิดกว้างให้คนได้แสดงความคิดเห็น
ต่อร่างรัฐมนูลนั้น ก็น่าที่จะกระทำได้
นะครับ ก็อยากจะฝากท่าน หัวหน้าคสช ได้มีจิตใจ เมตตากรุณา
เราก็เป็นคนไทยด้วยกันนะครับ
หลังยื่นหนังสือเสร็จนะคะทางมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยม
และให้ฝากยารักษาโรคเข้าไปให้แทน
ทางนี้นะคะมีตัวแทนจากสถานทูตสวิสเตอร์แลนด์ประจำประเทศไทย
เดินทางมาร่วมสังเกตการณ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
ได้ถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ทหารจากมณฑนทหารบกที่ สามสิบสาม
และเดินทางออกจากจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา

และขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจร่างกายค่ะ
และล่าสุดนะคะที่บริเวณด้านหน้า

นางสาวทัศนีและนายบุญเลิศ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานกับทางเจ้าหน้าที่ทหารค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดค่ะ